ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้นซักสะอาดขจัดคราบติดแน่นห่างไกลจากสิ่งสกปรก
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันศุกร์วันหยุดนะฮะแน่นอนแล้วเราหยุดกันอีกสี่วัน
นะศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปจันทร์เลยถูกต้องไหมฮะ
ในขณะที่ไม่มีการเลื่อนการหยุด ก็หยุดเป็นปกติ วันหยุดเป็นปกติ
นั่นแหละแต่อะไรจะเกิดขึ้นวันนี้มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน เยอะมาก
ก็เข้าใจว่าคนมันอัดอั้นคนมันอัดอั้นตันใจเดี๋ยว
ใช่วันนี้ลดมาเป็นหกด้วยซ้ำไป
อย่างที่บอกไปช่วงวันนี้นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่ง
เรียกว่าถนนมิตรภาพเนี่ยรถหนาแน่นมากเลยทีเดียว
แฟนเพจของถนนมิตรภาพรถติดบอกด้วย
ก็เผยภาพรถยนต์จอดติดเป็นแนวยาวเลยทีเดียวนะคะ
โดยระบุว่าถนนมิตรภาพขาเข้าโคราช

ตามปั๊มน้ำมันต่างนี่เรียกว่ามีประชาชนเยอะขึ้นเลยล่ะค่ะ
เช่นเดียวกับบริเวณทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่วังน้ำเขียว
มุ่งหน้าจังหวัดนครราชศรีมาอันนี้รถหนาแน่น

กลับบ้านกันแล้วรับผิดชอบตัวเองต่อสังคมด้วยนะครับ
อย่าลืมรายงานตัวกับผู้นำชุมชนหรืออื่นของท้องที่นั้น
เพื่อรับคำแนะนำและปฏิบัติตามกฎของชุมชน
เพื่อลดความเสี่ยงจากการระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ขณะเดียวกันนางนรมนพินโยสินวัฒน์โคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็กล่าวถึงการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์

บอกว่าสวบคก็จะเป็นผู้กำหนดมาตรฐานกลาง
เพื่อให้ผู้ว่ากรุงเทพและผู้ว่าราชการจังหวัดอื่น

โดยออกเป็นคู่มือการปฏิบัติของแต่ละพื้นที่เลยค่ะ
โดยสิ่งที่สำคัญมากคือการออกมาตรการการปฏิบัติรายจังหวัด
เข้มข้นกว่ามาตรฐานกลางก็ได้
แต่ห้ามน้อยกว่าเด็ดขาดอันนี้เขาบอกเลยนะคะ
แล้วก็ต้องยึดปัจจัยด้านสาธารณสุขเป็นหลักเลย
ส่วนปัจจัยด้านสังคมและเศรษฐกิจนั้นขอให้เป็นเรื่องถัดมา

อย่างไรก็ตามค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็เน้นย้ำการควบคุมต้องมี๓ระดับ
โดยมีจากส่วนกลางก็คือจากสวบค
กำหนดด้วยมาตรฐานกลางนะคะ
ส่วนประเมินก็คือการสุ่มตรวจและระดับพื้นที่
ที่ต้องสอดประสานกันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดด้วย
นั่นเองนะคะพร้อมกับเน้นย้ำเลยบอกว่า
ขณะนี้ถือเป็นการผ่อนคลายมาตรการในระดับหนึ่ง
เพื่อที่จะให้ประชาชนมีการปรับตัว
ค่อยปรับตัวกันไปบางทีถ้าเร็วมากจนเกินไป
มันอาจจะสุ่มเสี่ยงเนอะค่อยปลดกันไป
ซึ่งจริงเมื่อวานเขาก็มีการแถลงออกมาแล้วนี่นะ
ว่าเรื่องของการปลดล็อก

ก็คือสามารถเปิดได้โดยมีมาตรฐานกลางอย่างที่ทุกจังหวัดต้องทำนะคะ
แต่อย่างน้อยสามารถมีมาตรการที่เข้มข้นกว่าได้
อย่างหกกิจการหกกิจกรรมที่เปิดได้ก็คือเริ่มวันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคม

วันนี้ง่ายอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเราอุปโภคบริโภคทั้งหลาย

ตลาดนัดถนนคนเดินใช่ไหม

ใช่แล้ว นะคะนะฮะ มันจะต้องใช้ตรงนี้กันแล้วมีอะไรบ้าง

หาบเร่แผงลอยนี่เขาเรียกว่าเปิดได้หมดทุกประเภทเลยนะคะ
สอง ร้านจำหน่ายอาหารทั่วไปไม่เกินสองคูหา
เปิดนั่งในร้านได้แต่ต้องเว้นระยะห่าง
อย่างร้านชาบูสุกี้เปิดได้นะ
แต่ต้องเว้นระยะห่างคือถ้าไปเป็นครอบครัวหม้อใครหม้อมัน
ถูกต้องถ้าไปเป็นครอบครัวคุณต้องแยกกันนั่ง
ร้านอาหารในห้างตอนนี้เปิดเฉพาะซื้อกลับบ้านได้อย่างเดิมก่อนนะคะ

สาม กิจการค้าปลีกส่งอาทิอย่างซูเปอร์มาร์เก็ต
ร้านสะดวกซื้ออันนี้ก็เปิดมาอยู่แล้ว
สี่ก็จะมีกีฬาสันทนาการค่ะ
กิจกรรมในสวนสาธารณะสนามกีฬาอย่างเช่น
ยิงปืนแบตมินตันโดยห้ามการแบบ

ห้า ร้านตัดผมกับร้านเสริมสวย

อยากจะบอกว่าร้านตัดผมกับร้านเสริมสวย
ถ้าอยู่ในห้างสรรพ สินค้าล่ะก็ยัง เปิดไม่ได้ ยังเปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ ได้

ซึ่งจริงเขาก็น่าจะกำหนดด้วยว่าห้าม
อาจจะได้แค่เฉพาะสระใดแล้วตัดแค่นั้น
ทำมากกว่านั้นไม่ได้เลย
สมศักดิ์ชลาชนส่งมาเขาเปิดได้แค่เฉพาะสาขาทองหล่อเท่านั้น
ที่อยู่ข้างนอก ที่อยู่ข้างนอก

แล้วก็จะต้องมีแบบว่าระเบียบการเยอะมาก
ซึ่ง พนักงานเองเนี่ยก็จะต้องผ่านการกักตัวมาแล้วด้วย
ต้องเช็คแล้วด้วยว่าไม่มีอะไร
แล้วทุกสองชั่วโมงก็ต้องไม่ให้คนเข้า
แล้วก็ต้องทำความสะอาดกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่

อันนั้น ใช้เวลา นาน ใช่ เพราะมันใช้เวลา นานมากห้าม ดัดผม
แล้วอย่างนี้คนออกไปต่างจังหวัดกลับบ้านอย่างนี้

พี่ยังไม่รู้ว่าคำตอบวันนี้คือเท่าที่เขาไปสัมภาษณ์กัน

เพราะยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะมีงานทำหรือเปล่า

ก็แบบว่าเหมือนประหยัดค่าใช้จ่าย

ปกติเราจะต้องกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ตั้งแต่วันที่เก้าที่สิบเมษาแล้ว
จนถึงวันนี้หล่อนไม่ได้เจอหน้าพ่อหน้าแม่มากี่เดือนแล้ว

ก็สี่เดือนแล้วแม่สี่เดือนเดือน
เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อตัวเลขมันลดลงลดลงอย่างนี้นะครับ
คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันชะล่าใจแล้วล่ะ

แต่ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ถ้าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ยก็คือเจ้าของ เฟซบุ๊ก เจ้าของ อินสตาแกรม เจ้าของอะไรเขาพูดถึงขนาดแบบว่าเขาวอนขอ ค่ะ
เขาดูจากสถิติเขาบอกว่าเขากลัวการระบาดรอบสองมากๆเลย ใช่
เขากลัวจริงวันนี้คุณดูนะฮะนี่คือระบาดรอบหนึ่ง เรายังได้รับเงินเยียวยากันไม่ครบเลยถูกต้องไหม

ยังยังไม่สามารถวันนี้ประหลัดกระทรวงการคลังเขาถึงขนาดออกมาเปิดเผยว่ายังไงรู้ไหมฮะเขามีการตั้งคำถามว่าถ้าสมมติลองฟังตามนะฮะถ้าสมมติสถานการณ์โควิดเนี่ยมันยืดเยื้อไปถึงหกเดือน
จะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนได้ทั้งหมดไหม

จะสู้แล้วนะฮะ ถ้าปล่อยให้ระบาดอีกรอบคุณฟังดีๆด้วยสตินะฮะปลัดกระทรวงการคลังเขาออกมาพูดตรงๆแองจี้เขาบอกเลยว่าถ้าปล่อยให้มันระบาดอีกรอบเราจะมีปัญหาในการที่จะต้องไปกู้เงินอีกรอบฮะ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ในการกู้เงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันระอืม อื้อฮือ บาดหรือมันกลับมารอบสองอีกครั้งหนึ่งเราก็จะต้องไปกู้เงินอีกรอบเพราะหนี้สาธารณสุขมันอะไรจะเกิดขึ้นมันจะสูงขึ้นพอสมควร เพราะเงินนี้ มันไม่ ใช่
เป็นเงินที่เราหาเองในประเทศเราเอาเงินในอนาคตคือเงินกู้มาใช้ นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะจ่ายดีที่สุดเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าวันนี้เข้าใจเลยว่าคนไทยทุกคนน่ะทั้งที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยควรจะช่วยกันเราช่วยกันอะไรตอนนี้หน้าที่คนไทยทุกคน เราห้ามไม่ได้หรอกบางคนก็บอกเออพวกคุณก็พูดกันได้สิคุณอยู่กรุงเทพเรามันแบบว่า

สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยต้นทุนอันมหาศาลเลยครับที่จะต้องซื้อเวลาแล้วโอกาสที่จะ
ธุรกิจจะกลับมาขยับที่ทุกคนจะกลับมาใช้ชีวิตปกติมันก็จะ ยากขึ้น ยากขึ้นเขาบอกประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ย ไอการระบาดของไวรัสเนี่ย เริ่มเห็นชัดจริงๆประเทศไทยเรานับกันมานะแองจี้ กุมภาพันธ์ ที่จริงแล้วมันมาตั้งแต่มกราคมแต่ มันเริ่มระบาดจริงๆเนี่ยกุมภาพันธ์จนถึโอ้ยิ่ง ยาวนาน อืม อืม ใช่ งตอนนี้
พฤษภาคมแล้วนะ กุมภามีนาเมษาพฤษภาแล้วเนี่ยถ้าขืนปล่อยให้ระบาดรอบสอง
โดยที่ทุกคนเนี่ยยกการ์ดต่ำนะฮะ
หน้ากากอนามัยจนทำให้เกิดปัญหารอบสองอีกจะเป็นต้นทุนของ
ประเทศที่มหาศาลซึ่งเราไม่สามารถหาเงินเท่าไหร่ไอ้คนจ่ายภาษีจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่พอ จำไว้เลยนะฮะเพราะฉะ อือฮึ
ฉะนั้น ต่อให้ถึงยังไงรัฐบาลก็ต้องดิ้นรนอะในที่สุดถ้ามันถึงถึงถึง
เราจะต้องไปดิ้นลนไปกู้เงินชาวบ้านเข้ามาอีก
แล้วคราวนี้ถ้าสมมุติเราดับประเทศไปกู้เงินที่แบบว่ามหาศาลขนาดนี้
แล้วเศรษฐกิจมันจะขยับไปยังไงแล้วมันจะฟื้นกันได้ยังไง
แล้วทุกคนก็เป็นหนี้กันหมดประชาชนก็เป็นหนี้กันหมดเลย แสดงว่า
เป็นเป็นหนี้ไปจนถึงลูกหลานเลยนะเนี่ย รุ่นเราจนถึงลูกหลานเราก็เป็นหนี้กันหมดเลย
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่า
ต้องระวัง ต้องระวังไม่ให้เกิดเท่านั้นเอง อืม
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอสิบสี่วันนี้นะคะว่า ต้องระวังไม่ให้เกิด
สถานการณ์จะเป็นยังไงนะวันนี้ผู้ติดเชื้อมันน้อยลงไง
คนอาจจะแบบละเลยนิดนึง ใช่ที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
เขาก็ให้คนเนี่ยออกจาก จังหวัดภูเก็ตนะก็คือส่วนมากเนี่ยเขาจะให้สักประมาณ ห้าพัน คน
แต่มีคนมาลงทะเบียนเนี่ยเป็นหมื่นคน แล้วในหมื่นคนเนี่ยก็พยายามที่จะแบบว่าออกจากจังหวัดภูเก็ต
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่นั่นเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่ในจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ไม่มีงานให้ทำทุกคนก็พยายามที่จะดิ้นรนเนี่ยเพื่อที่จะกลับบ้านด้วยเช่นกัน
ที่ที่เกิดขึ้น ที่จริงวันนี้คนอาจจะเห็นยอดนะฮะเอาขอเรื่อง
ยอดพี่ม้า ยังไง เอายอดก่อนเหรอ ยอดได้นะคะเพราะว่า วันนี้เนี่ยนะคะวันที่หนึ่งพฤษภาคม
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินเนี่ยโฆษกศูนย์บริหาร
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคก็แถลงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ในประเทศไทยพบว่า มีผู้ป่วยเนี่ยนะคะติดเชื้อเพิ่มหกราย
รวมติดเชื้อสะสมเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยมามาจนถึงวันนี้
ก็คือ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ราย แต่หายแล้วนี่นะคะคือ สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ราย
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเลยค่ะ นะคะ
ก็ตอนนี้ก็รอรักษากันอยู่ก็เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายเท่านั้นเอง
ผู้ป่วยรายใหม่หกรายเนี่ยนะคะแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่เนี่ยหนึ่งราย
ไปสถานที่ชุมชนหนึ่งรายแล้วก็การค้นหาเชิงรุกห้าราย
ที่จังหวัดยะลาแล้วก็บันนังสตา ก็คือทางใต้ทั้งหมด
นายแพทย์ทวีสินเนี่ยยังบอกว่านะคะเมื่อตัวเลขติดเชื้อเนี่ยจะลดต่ำลงมาก
ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยเบาใจ ฟังอย่างนี้มันก็ต้องเบาใจอยู่แล้ว
ทุก คนก็แบบเออมันก็เริ่มจะดีขึ้นจึงออกนอกบ้านกันไง ค่ะ
พอออกนอกบ้านมากเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เพียงขอเตือนว่า
หากมีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านก็ให้ใส่หน้ากากอย่างนี้ซะ
เป็นหน้ากากอนามัยทุกครั้งเลยทุกครั้งเลยนะคะ ตลอดเวลาด้วย
ถ้าหากไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกเลยค่ะนะคะต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติก็จะดีที่สุด
อย่างดิฉันเนี่ยไม่เคยออกจากบ้านเลยนอกจากจะมาอ่านข่าว
ขออนุญาตสรุปอย่างนี้คือตัวเลขล่าสุดเราดูคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าภายในประเทศเนี่ย
มันต่ำกว่าสิบเป็นวันที่ห้าแล้วนะฮะ วันนี้เราเป็นวันที่ห้าแล้วนะฮะวันนี้อยู่ที่หกคน
แต่หกคนเราเห็นไหมฮะปกติจะเป็นคนที่มาตรวจ
เมื่อวานเราไปบุกเชิงลุกเชิงลุกคืออะไรบุกเข้าไปในพื้นที่แล้วไปตรวจ
เมื่อวานเราเจอที่ภูเก็ต วันนี้เราเจอกันที่ยะลาหมายถึงอะไร
เขาไปบุกแล้วไปตรวจไปสุ่มแสดงว่าในชุมชนหรือที่อะไรก็ได้ยังมีคนเป็นโควิด ใช่
แต่อยู่ที่ว่าที่เราพูดกันมาเสมอว่าไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจ
ณตอนนี้นะฮะพวกเขาพยายามจะบุกตามที่ชุมชนเขาพยายามจะบุกตามชุมชนต่างๆที่ต่าง
เพื่อที่จะตรวจว่าเฮ้ยมันมีหรือเปล่าก็เลยกลายเป็นการค้นหาเชิงลุกในชุมชน
ซึ่งไปทำที่อำเภอบานังสตาจังหวัดยะราเนี่ยนะครับซึ่งเขาบอกว่า
เราเจอถึงห้าคนเลยนะฮะ คุณคิดดูคุณอุ่นใจได้หรือเปล่าคุณลองฟังตัวเองดีๆ
เขาไม่ได้มีอาการแต่บุกเชิงลุกอะคืออยู่ดีก็ไปตรวจเขาแล้วยังเจอ
สถานการณ์โลกสักนิดนึงสถานการณ์โลกสหรัฐยังครองอันดับหนึ่งทั้งเสียชีวิตแล้วก็รายที่เกิดใหม่เนี่ย
นะฮะแล้วก็สามศูนย์หกเจ็ดเจ็ดเนี่ยรายตามลำดับเนี่ยนะครับแล้วก็ทั้งโลกคุณรู้ไหมฮะ
ที่เกิดผู้ป่วยโควิดวันเดียวเนี่ย แปดหมื่นแปดพัน แปดคนแปดคือแปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปดอะนะ ทั้งโลกเลยนะ
แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มอีกห้าพันกว่าคนเขาบอกแล้วนะครับว่าเอ่อฝั่งเอเชียของเราเนี่ย
เราลองมาดูประเทศอะไรกันบ้างปากีสถานเนี่ยอยู่อันที่ยี่สิบสี่ของโลก สิงคโปร์อยู่ที่ยี่สิบห้าของโลก
ขนาดเดียวกันญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบเก้าของโลกขนาดคุณคิดดูนะฮะยี่สิบเก้า
ญี่ปุ่นเนี่ยแมสเนี่ยกลายเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่เห็นไหมเราไปร้านอะไรของญี่ปุ่นเนี่ย
แล้วแต่มันจะมีแมสขายอย่างเยอะแยะเลย ขนาดคนญี่ปุ่นก็ใช้แมสกันเยอะ ใช่
เขาอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบเก้าของโลกเพราะว่าตอนแรกสถานการณ์เขาดีขึ้นมาก
ถึงขั้นเปิดเมืองเขาไม่เคยปิดเมืองแต่ปรากฏเปิดปุ๊บสถานการณ์กลับมาแย่อีกครั้งหนึ่ง
นี่คือรอบสองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าผู้ป่วยสะสม
จริงแล้วตอนนี้ซิงคโปร์เนี่ยเพิ่มใหม่วันนี้นะครับ
มันใกล้บ้านขออนุญาตพูดถึงประเทศที่ใกล้บ้านเราด้วยกัน
ซิงคโปร์เนี่ยเพิ่มใหม่ถึงห้าร้อยยี่สิบแปดก็น้อยกว่าเพราะปกติจะเพิ่มพันกว่าพันกว่าถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นซิงคโปร์ประเทศเดียวเนี่ยสะสมเป็น หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายนะครับ
ขณะที่แพทย์ของธรรมเนียบขาวต้องวันนี้จะต้องดูอเมริกานี่คือหนักสุดถูกต้องไหมล่ะ
แพทย์ของธรรมเนียบขาวเนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะเขาเตรียมรับมือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมา
เขาคิดว่าไอ้โควิดระบาดรอบสองน่าจะเกิดขึ้นในอเมริกา
ครั้งที่แล้วซิงคโปร์เนี่ยทำนายเขาทำเป็นสถิติออกมา
เขาเชื่อว่าอเมริกาเนี่ยน่าจะจบโควิดเดือนกุมภาพันธ์ ถูกต้องไหม
ไม่ใช่กันยายนขอโทษอเมริกาน่าจะจบเดือนกันยายน
เมืองไทยของเราตอนนั้นถ้าสมมุติมันไม่กลับมาระบาดรอบสอง
เราจะอยู่ที่สิบเอ็ดมิถุนายนก็คืออีกอึดใจเดียว สี่สิบกว่าวันสี่สิบกว่าวัน อีกประมาณสักเดือน
อึดใจเดียวเราจะหมดถ้าสมมุติเราเรารอดไปในในช่วงนี้ถ้าไม่มีอะไรการระบาดรอบสองอีกนะฮะ ใช่
จริงเราดูจากสถิติต่างของ
ของการแบบว่าพบผู้ติดเชื้อในแต่ละวันของเรามันเริ่มลดลง
กับจำนวนผู้ที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลมันเหลือร้อยกว่าคน
ดังนั้นเนี่ยถ้าในระยะเวลาสักหนึ่งเดือนนี้
จำนวนผู้ที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาล
สามารถรักษาหายแล้วกลับบ้านได้มันก็จะวน

โอกาสอีกสักประมาณเดือนนึงทุกอย่างมันน่าจะดี
แบบอย่างที่คาดการณ์เอาไว้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้น

อืม ง่ายคุณแม่สมมุติถ้าเกิดวันวันที่เปิดทำการอะ

ถ้ายอดมันเด้งขึ้นมาก็ต้องคิดใหม่แล้วล่ะ

ใช่มันจะรู้เลยอะเนาะ
ต้องกลับไปใหม่กลับไปกักกันใหม่
ใช่ไหมคะที่คุณแม่บอกว่าต้องนับเริ่มนับหนึ่งใหม่

มันมียอดขึ้นไหมแต่คนสองคนเขาก็เริ่มนับหนึ่งใหม่นะ
ก็ต้องปิดถ้าเอาตามหลักจริงเลยอะ
แต่ประเทศไทยของเรายังนับแบบประมาณว่า
หลักหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยอยู่

ถูกป่ะเพราะว่าเราจากร้อยร้อยเป็นสิบ

เราอาจจะสบายใจกันมากขึ้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้

ไม่แล้วอเมริกาเนี่ยนะไหนบอกว่ารอบแรก
รอบแรกยังแบบว่าคนยังตายกันอยู่

จะมารอบสองแล้วไม่ยิ่งหนักไปกว่านี้ เขาบอกว่ากันยายนในขณะที่สิงคโป
ทำสถิติออกมาว่าเอออเมริกาน่าจะจบกันยายนนะฮะ เขายาวมากแต่ปรากฏอเมริกา เพราะเขายาวมาก

ทำเนียบขาวเนี่ยออกมาพูดกันเองเลยว่ากันยายนน่าจะมีระบาดรอบสอง มันสวนทางกันไง เออ ไม่แล้วแบบว่า คนที่เสียชีวิตเนี่ยนะ อืม

เขาก็หมายถึงว่าในระยะนี้คือระยะที่หนึ่งของเขา

ซึ่งอาจจะในช่วงกลางปีอาจจะดีขึ้นค่ะแม่
แล้วก็กัญญาอาจจะมาเป็นระลอกสองอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

แต่คุณดูไลฟ์สไตล์ของคนอเมริกาอย่างที่เมื่อวานเราพูดกัน
เขายังไปบีชเขายังไปใช้ชีวิตปกติ
นั่นแหละมันก็อย่างเมืองเขาเป็นเมืองใหญ่ด้วย

คนพูดถึงเรื่องกระสือ
ฮะ จังหวัดไหนเนี่ยจังหวัดไหนเนี่ย
กระสือครั้งที่แล้วเราเล่าที่นคร ฮะ หรือเปล่า

ณวันนี้ชาวบ้านภาวะแสงประหลาดฮะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐเก่งมากนะฮะ
ไปสแตนระบายรอดูกระสือ

มีการเอานักข่าวไปรอสแตนบายแล้วเจอแล้วเจอจริง

รู้สึกอันนั้นที่นครนายกที่นครนายก

นี่คุณฮะเมื่อวานฉันดูโอ้ฉันเป็นแฟนคลับของไทยรัฐนิวโชว์
นั่งดูทั้งวันฉันนั่งดูข่าวกระสือ
นักข่าวก็ไปเฝ้ากระสือกับเขา
กระสือออกก่อนเคอร์ฟิลล์ฮะ

แต่อันนี้คือเกิดใหม่ที่ อำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชายภูมิ
เปิดเผยอย่างนี้ครับคืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาได้ออกมานอนเฝ้าคอกวัว

ไอ้คอกวัวเนี่ยนะฮะห่างจากหมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร
ขณะที่กำลังเตรียมตัวเข้านอน
สายตาก็ไปสะดุดกับแสงสีแดง
นี่สองตัวเลยถูกไปสะดุดกับแสงสีแดงฮะบนพื้นดินเนี่ย
มีลักษณะเป็นแสงดวงไฟ
อย่างที่พูดจริง

วูบวาบอะ แต่ทุกครั้งที่เวลาเขาพูดถึงเรื่องของกระสือทุกครั้งเนี่ย
จะสังเกตเห็นว่าดวงไฟจะมาลักษณะประมาณนี้หมดเลยนะ

เธอดูนักข่าวไทยรัฐทีวีสิฮะ

นี่สองตัวเป็นเพื่อนกันนะฮะไปออกไปหากิน
เขาอาจจะมาเป็นคู่ไงคุณแม่

เราไม่รู้นี่นะฮะเชื่อยังฮะ

กระสือมานักข่าวไทยรัฐทีวีสแตนบาย

ชาวบ้านก็พูดหนาหูถึงขนาดว่าไทยรัฐทีวีเราจะต้องลงพื้นที่อะ

เขาบอกว่าตัวเองนอนเฝ้าคอกวัวอยู่
สิ่งหนึ่งที่ไปสะดุดคือแสงสีแดงบนพื้นดินเนี่ยมีลักษณะเป็นแสงสว่าง
ใหญ่คล้ายกับคนก่อกองไฟขนาดนั้นเลยนะ นะครับ อืม
ตัดสินใจเนี่ยถือไฟฉายเข้าไปดู

ดูนิ้วมือก็ไปกดถูกกับสวิตช์ไฟฉาย

จึงทำให้ไฟฉายน่ะที่ถือมาส่องสว่างไปทั่วเลย
แสงสีแดงดังกล่าก็ลอยตัวขึ้นสูงเลยเว้ย

เขาบอกว่าเสียงเนี่ยคล้ายกับแมวร้อง

จากจุดที่มีแสงสีแดงที่กำลังลอยขึ้นฟ้า

แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ญาติพี่น้องฟัง

ในขณะเดียวกันนายเล็กสุเสนา

ชาวบ้านที่เห็นแสงสีแดงเนี่ยกล่าวว่า
ในคืนวันดังกล่าวตนเองเนี่ยเห็นแสงไฟประหลาดเหมือนกัน
ไม่ใช่เฉพาะคนที่ไปเฝ้าคอกวัวนะจ๊ะ

ซึ่งขนาดนั้นตนเองกำลังนอนอยู่ที่บ้าน

พอเช้ามาเพื่อที่จะมาหาอาหาร
ก็พบว่าไก่เนี่ยแล้วนอนตายหมดแล้วว่

นอนตายเกลื่อนแบบไม่มีสาเหตุเป็นสิบสิบตัวนะครับ
จึงนำไก่ที่ตายเนี่ยมาทิ้งบริเวณป่ามันสัมปะหลัง
ซึ่งห่างจากจุดที่นายเอกชัยเห็นแสงประมาณสักร้อยเมตร
และในช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาค่ำคืนพอดี
ตนก็เห็นแสงสีแดงเนี่ยลอยตัวผ่านมาทางกระท่อมของตัวเอง
โดยตนเองมองเห็นแสงประหลาดแล้วก็สังเกตว่า
เฮ้ย บริเวณลำตัวเนี่ยคล้ายกับปีกค้างคาวบิน

ต่อมาคนในหมู่บ้านก็เริ่มพูดถึงแสงประหลาด
จนคิดดูว่ามาถึงข่าวไทยรัฐทีวีของเราอะนะฮะ
แล้วก็ไอ้การพบเห็นแสงดังกล่าวเนี่ย

เพราะกระสือกลัวเคอร์ฟิลล์

ซึ่งชาวบ้านทุกคนต่างตื่นตนกแล้วก็ภาวะไอ้แสงที่คนในหมู่บ้านเห็นนั้น
มันเป็นแสงของกระสือหรือเปล่า

เราขอไปฟังเสียงชาวบ้านกันสักนิดนึงนะฮะเมื่อกี้นี้

แล้วทำไมสื่อมันรู้เวลาเคอร์ฟิลล์แล้วมันก็เป็นคนแหละคุณแม่

แต่ต่างจังหวัดทุ่มนึงมันก็มืดมาหมดแล้วนะ

กระสือต้องเป็นคนที่มีชีวิตจริงที่เหมือนในหนัง
จริงตามความเชื่อเขาเป็นอย่างนั้น
อยู่หลังสี่ทุ่มก็อาจจะโดนผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจับไง

กระสือกลางวันมันเป็นหญิง

ร้องอย่างนี้

สรุปแล้วคุณคิดดูเองกันครั้งที่แล้วเราอ่านที่นครนายกเนอ

ซึ่งกลายเป็นข่าว

จริงจะบอกนักข่าวไทยรัฐอยู่ตามทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลย
มีเหตุการณ์อะไรที่ไหนลงพื้นที่ไป

มีบางครอบครัวแบบว่ามีเรื่องของคุณพ่อคุณแม่

ที่บ้านหลังนั้นเราไปสัมภาษณ์กันเลยทีเดียว
นะคะ อ้าวแน่นอน
คำถามอีกหนึ่งคำถามฮะที่เขาถามกันว่า
ไอ้วัคซีนโควิดเนี่ย เราจะได้ใช้กันเมื่อไหร่
นั่นน่ะสิจะมีประเทศไหนผลิตออกมาสำเร็จได้ก่อนด้วย

เออทำทุกคนคิดหมด
ก่อนหน้านี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นนะว่าอ้าวแล้วเรื่องของแอลกอฮอล์ล่ะเมื่อไหร่จะเปิดขายได้
ตามปกติอันนี้หลายคนถามมาเยอะมากเลย ข่าวดีนะฮะสามพฤษภาคม เปิดขายเหล้าขายเบียร์
แต่ต้องซื้อกลับบ้าน ปกติเขาก็ซื้อกลับบ้านอยู่แล้วนะคุณแม่ ต้องซื้อกลับบ้านแล้วแม่นั่งกินไม่มีได้อยู่แล้ว ไม่ใช่หรอต้อง ซื้อกลับบ้านวันนี้เออเลขาสมชนะฮะเขายันแล้วนะครับเขายันเรียบร้อยแล้วว่ายืนยันเองว่าหนึ่งพฤษภาคมเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่กำหนดออกตามความในมาตราเก้าแห่งพรก.
ลดผลกระทบประชาชนนะฮะด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงเนี่ยนายกจึงออกข้อกำหนด ว่าโอเคละ
ผ่อนปลนนะฮะผ่อนปลนเป็นโดยโดยโดยหลาย ๆ อย่างนะก็มีกิจกรรมด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็โอเคละ
เราจะเห็นอะไรสนามบินเปิดแล้วถูกต้องไหม เครื่องบินบางสายการบินกลับมาบินแล้ว
ทุกอย่างเปิดหมดร้านอาหารเครื่องดื่มนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับร้านอาหารที่จำหน่ายเครื่องดื่ม
จำหน่ายสุรา ให้เปิดได้แต่ห้ามการบริโภคสุราร้านอาหารเปิดได้แต่ยังห้ามบริโภคสุรานะฮะ
หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์คำถามว่าจะผ่อนเนี่ยนะครับว่าเอาง่าย สุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
สามารถซื้อสุรากับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลับจากร้านจำหน่ายได้นะฮะ
แต่คุณไม่มีสิทธิ์นั่งดื่มในร้าน ฟังดีๆสมมติร้านอาหารวันนี้หมูกระทะจะต้องมีเบียร์คุณ
ต่อให้คุณไปย่างหมูกระทะคนเดียวคุณไปนั่งต้มสุกี้คนเดียวนั่งเช้าคุณไม่มีสิทธิ์สั่งเบียร์
เขาผ่อนอย่างนี้เขาผ่อนยังไง สมมุติไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อหรือแบบไปซื้อตามร้านโชว์หวยโชว์เฮย ซื้อได้เปอร์ อะไรอืม
พฤษภาคมเนี่ยมีการซื้อขายได้นะครับแล้วก็แต่ต้องซื้อกลับไปทานบ้าน ต้องซื้อกลับไปทานบ้าน อืม
วันที่สองพฤษภาคมเนี่ยจะแถลงถึงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะประสานไปยังผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย
คุณอาจจะกลับมาแล้วขอย้ำอีกครั้งนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะผ่อนปรนให้จำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับร้านจำหน่ายได้
แต่ไม่สามารถดื่มที่ร้านหรือมั่วสุมกันได้เพราะมันคืออะไรการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะฮะซึ่งตอนนี้ทุกคนยังต้องใช้ระยะห่าง
เบียร์ยังไงเหล่ายังไงอะไรยังไง รายละเอียดต้องเยอะแน่นอนนะคะอันนี้นะคะ

เพราะว่ามันทำให้ทุกคนต้องมารวมตัวกันแล้วก็ดื่มด้วยกัน

ต้องบอกว่าเรื่องของโควิดสิบเก้าตอนนี้มันเป็นวิกฤตเลยทีเดียว
ก็ทำให้บรรดาร้านค้าร้านอาหารต่างพากันปิดตัวไปเยอะเหมือนกัน
แล้วก็บางร้านนี่ก็เปลี่ยนกรรมวิธีการแบบส่งใหม่
ก็คือส่งเดริเวอรี่หรือว่าเช็คโฮมไปก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนบางกลุ่มที่ฉวยโอกาสในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
เขาออกมาโพสต์บอกเล่าเรื่องราวระบุ
บอกว่าเมื่อช่วงดึกของวันที่สามสิบเมษายน
ร้านชาบูเจ้าหนึ่งเขาปิดชั่วคราวเพราะว่าโควิดสิบเก้านี่แหละ
เขาก็เลยใช้วิธีการส่งแบบเดริเวอรี่
พร้อมกับให้ลูกค้ายืมเตาได้ด้วยไง

มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยโทรมาสั่ง

ซึ่งปกติเนี่ยการยืมเตาจะต้องทักไปที่เพจเท่านั้น
แต่พอร้านจะไปเก็บเตากลับไม่ให้คืนเฉยเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อโทรไปเบอร์ที่สั่งกลับกลายเป็นเสียง
ผู้ชายรับสายแทนแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ผมไม่ได้สั่ง

หลังจากวันนั้นเนี่ยร้านก็พยายามติดตามกลับไป
จะเอาเตาคืนโทรไปกี่ทีกี่ทีกี่ที
ผู้ชายที่รับก็บ่ายเบียงตลอด

กำลังโชว์ปาร์ตี้ปิ้งย่างชาบู
โดยที่ในภาพหม้อกับเตานั้น

แล้วคนที่โพสต์ก็คือไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ
เจ้าของร้านก็เลยไปแจ้งความเลยค่ะที่สอนอห้วยขวาง
พบว่าแก๊งนี้เขาเคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งด้วยกัน
ชาวโซเชียลที่ได้ทราบข่าวเรื่องราวดังกล่าว
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
พร้อมกับประนามพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก
เขาก็พยายามหาวิธีการดูสิ
เขาน่าอุตส่าห์ให้ยืมไปนะ
คืออย่างชาบูบางทีเนี่ยบางบ้านอาจจะไม่มีเตา
ร้านค้าบางร้านเขาก็ให้วิธีการ
คือเฮ้ยถ้าเขามีเตาอยู่ดังนั้นเขาให้ยืมเตาไปก็ได้

มันจะต้องมีคนที่เป็นคนประเภทแบบนี้

เขาก็เป็นโปรโมชั่นก็คือขายพร้อมเตาไปเลย

มีหมูมีทะเลมีอะไรเยอะแยะแล้วก็มีเตาให้ไปเลย
แต่อาจจะเพิ่มเงินนิดหน่อยแล้วก็ใช้เตาที่บ้านคุณไปได้เลย

เอาเตาไปเลยแล้วก็ครั้งที่สองสมมุติถ้าจะกินอีกก็สั่งแต่เฉพาะเนื้อเฉพาะหมูพอ
ก็นี่ไงอาหารไทยอย่างที่ดิฉันรีวิวอย่างนี้
บินโตก็ให้บินโตไปเลยทั้งเถานะ

พอพวกเราก็มีความรู้สึกเกรงใจเพราะเราก็จะสั่งอีกที
เราก็มีความรู้สึกว่าพอเข้ามาส่งบินโตอันใหม่

สั่งกันประจำอะไรแบบนี้
นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีมันจะกลับไปเหมือนเดิม

จริงถ้าไม่ใช้หม้อชาบูก็ใช้หม้อต้มแบบธรรมดาที่เราต้มอาหารอย่างนี้

ฉันต้องการเหมือนเดิมทุกเรื่อง บางเรื่องก็ต้องปรับ
อย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดว่าเราอยากกินทุเรียนไปกิน
นั่งกินแล้วก็คุยกับเพื่อนไปด้วย คุยกับเพื่อนไปด้วย

เพราะว่า แม่ก็ช้อปปิ้งออนไลน์ร้านปกติ ออนไลน์กันได้

ไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วมันยังไม่ออก
เราเราย้อนกลับไปสิเมื่อก่อนโอเคอาจจะเป็นรุ่นพวกเราที่ใช้แอปพลิเคชันถูก
ต้องป่ะ เดี๋ยวนี้แม่บ้านฉันอะป้าหยวนที่เลี้ยงฉันมาตั้งแต่สี่เดือนเนี่ย นางสั่งเวลานางจะสั่งนางสั่งแกร็บนางสั่ง ใช่

คือแบบว่าขอให้มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแบบว่า
คิดดูว่าทุกคนทำเป็นหมดเลย
ทุกคนสั่งแกรปทุกคนแบบว่า

สั่งออนไลน์ได้หมดนางจำไปทำไมเดี๋ยวนี้

เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดว่าคนสักหกสิบกว่า

อย่าไปนับคุณนายม้าเพราะคุณนายม้าเขาอยู่เทรนด์ที่นี่ตลอด

เรายังใช้เป็นผิดผิดถูกเลยถูกต้องป่ะ
จริงเขาปรับหมดนะอย่างมะม้าสั่งบางอันออนไลน์ไม่เป็น

เขาขี้เกียจมานั่งรอให้ลูกหลานกดเอามาเลยสอน
สอนทีเดียวหลังจากวันนั้นเขาก็ลองผิดลองถูกลองสั่ง

ฉันไม่อยากที่จะขับรถไปเองฉันอยากได้แก๊ป

เรามีพื้นฐานเหมือนกันได้เรียนเกี่ยวกับไอ้กฎมาแล้วบ้างใช่ไหม
แล้วก็เข้าไปก็ไปตามที่มันพูด
กดไปกดมาเฮ้ยมันเด้งขึ้นมาได้

ได้พอเด้งขึ้นมาได้แล้วเราก็อ่านไปเรื่อย
เราก็คือฉันว่านะคนคนมีอายุ
เนี่ยหรือคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะๆเนี่ย
มันรู้จักเหตุและผล
เหมือนเวลาตอบตอบข้อสอบอะ
เวลาเด็กนักเรียนตอบคือตอบการจักจำ
แต่พวกอีแก่ทั้งหลายเนี่ยเวลาตอบเนี่ยตอบจากประสบการณ์
ด้วยเหตุและผลว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้

เราก็ไล่ไปอย่างนี้แล้วมันก็ได้
ก็ไม่พึ่งใครแล้วฉันไม่จำเป็นต้องพึ่งใคร

เรื่องของอเมริกันก็มีปัญหาอีก

วงการภาพยนตร์ออสการ์เนี่ยจะทำ

สถาบันศิลปะแล้วก็วิชาการทางภาพยนตร์เนี่ย

จากเดิมเนี่ยที่หนังเนี่ยนะฮะจะมีสิทธิ์เนี่ยให้เข้าประกวดเนี่ย

แต่ในขณะนี้เนี่ยโรงภาพยนตร์ก็ต้องปิดแล้วถูกไหม

ปิดไปอย่างชั่วคราวจากการที่มีการแพร่เชื้อ

ทางผู้จัดก็เลยเห็นว่าการยกเว้นชั่วคราว
ในเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น
เพราะว่าคนมันเข้าไปดูในเข้าไปดูหนังในโรงหนังไม่ได้ใช่ไหม
ทางเรายังเชื่อว่าการเข้าชมภาพยนตร์ในโรงหนัง
มันจะทำให้ผู้ชมมันได้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม
ถูกต้องเวลาอยู่ในโรงหนังมันดูหนังแล้วมันสนุกกว่าเนอะ
แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยจากการระบาดของ ไวรัสโควิด สิบเก้า
มันก็จะทำให้ต้องมีการยกเว้นชั่วคราวนะฮะ

ดังนั้นเนี่ยนะคะการยกเว้นก็จะจบสิ้น
เมื่อโรงภาพยนตร์เนี่ยสามารถที่จะกลับมา
เปิดให้บริการได้อีกตามปกติ
โดยงานออสการ์เนี่ยก็จะต้องมีการเลื่อนไป
จนถึงต้นปีหน้า

แล้วก็โรงหนังก็ปิดด้วยคนก็ไม่ได้ไปดู
กลายเป็นว่าหนังที่ผลิตออกมาสร้างออกมาแล้ว

ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะกลับมาปกติ

อะไรก็แล้วแต่ มันยัง อยู่ ไวรัส เอบีอะไรยังอยู่หมดทุกอย่าง
ขณะเดียวกันเราจะต้องไม่กลัวโควิดก็ต่อเมื่อเรามีวัคซีนเรามียารักษา
นั่นแหละมันเป็นคำถามที่ทุกคนทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะถามว่า
วัคซีนโควิดเนี่ย มันจะมีมาเมื่อไหร่
เราไปฟังแต่ข่าวเมืองนอกเห็นไหมแต่แต่ละวันที่รายการเรานำเสนอ
เอากัญชามาในการรักษาลองผิดลองถูกกันหมด
สำหรับประเทศไทยของเราเองเนี่ยนะฮะในการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด
ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งถูกพัฒนาโดยทั้งภาครัฐ
แล้วก็เอกชนสิบเอ็ดหน่วยงานนะฮะที่ระดมสมองระดมมันสมองระดม
กำลังที่จะหาไอ้วัคซีนโควิดตอนนี้ทั้งรัฐและเอกชนเนี่ย
สิบเอ็ด หน่วยงานล่าสุดคุณวิทูลวงหารกุล
ประธานกรรมการบริษัทไบโอเน็ตเอเชียจำกัด
ซึ่งเขาเป็นหัวเรือใหญ่ในการพัฒนาวัคซีนตัวนี้เขาเปิดเผยว่าจากการทดลองในสัตว์
แล้วก็ทราบผลในช่วงเนี่ยเดือนนี้เราจะทราบผลแล้ว
ในเดือนพฤษภาคมซึ่งหากว่าได้ผลดีก็จะเริ่มเข้าสู่ทดลองในคน
อืม ตอนนี้ของประเทศไทยไอ้วัคซีนโควิดเนี่ยเราอยู่ในการทดลองในสัตว์ฮะ
อืมหลังจากพฤษภาคมผ่านไปเราจะเริ่มทดลองในคน ค่ะ
ซึ่งอีกสามระยะเมื่อไม่สำเร็จไม่เกิดเมื่อเมื่อเมื่อทดลองสำเร็จ
ไม่เกิดข้อผิดพลาดก็จะนำเข้าสู่กระบวนการขึ้นทะเบียนก่อน
ขึ้นทะเบียนกับอย. หรืออาหารและยานะฮะแล้วเขากล่าวเพิ่ม
แต่ว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเป็นผลสำเร็จเนี่ยคาดว่าคนไทยเนี่ย
ได้ใช้วัคซีนเนี่ยเร็วที่สุดประมาณอันนี้เร็วที่สุดนะ
ปีหน้าแน่เลย มกราถึงมีนาคมคือไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ถือว่าเร็วมากจากที่เราคาดกันว่าน่าจะห้าถึงสิบห้าปี
หรือสองปีน้อยสุด โดยปกติถ้าเกิดหลังจากทดลองกับสัตว์ได้แล้ว
อยู่ตัวประมาณนึงมาทดลองกับคนใช้เวลาอีกเป็นปีกว่าจะได้นะ
อันนี้เร็วมากนะ ภายในหนึ่งเดือนนี้พฤษภานี้เราใช้สัตว์เสร็จแล้ว
เรากำลังจะเข้าสู่สเต็ปต่อไปคือใช้กับคนละแล้วถ้าสมมติมันไม่มีอะไรผิดพลาด
ไม่มีเอฟเฟคไม่มีผลกระทบปุ๊บไอ้สิ่งเหล่านี้แหละฮะมันก็จะเริ่ม
เราก็จะอยู่กับมันนี่แหละโควิดแต่เราจะอยู่แบบไม่ต้องกลัวมันแล้วไง
เพราะมันก็จะมีอะไรที่ต่อต้าน เราก็อยู่กับไวรัสมาตั้งเยอะแล้วด้วยนะจะพูดถึง
อะไรคือแฮชแท็กไทยอินน่ะ ไทยอินเดิน เมื่อวานนี้ไง
ช่วงนี้เป็นข่าวโด่งดัง ที่เขาตามหาว่าคู่ไหนคือคนที่แบบเป็นชื่อนี้ชื่อนี้อันดับหนึ่งเลยยิ่งกว่าดูละครจิ้น
ถูกคุณอินสาลินกับไฮโซไทยสุวัสดิ์น้องชายของไฮโซเซนต์นะ
ก็คือสามีของคุณมิวนิษฐา

คู่นี้จนถึงวันนี้คนจิ้นกันทั้งประเทศเลยจริง
เพราะว่าดาราคนหนึ่งเป็นดาราเป็นพระเอก
แล้วบ้านพระเอกดารารวยมาก
ปรากฏว่ามาได้กับน้องชายที่เขาเรียกว่าเป็นไฮโซตระกูลไฮโซ
แล้วยิ่งหน้าตาดีทั้งคู่แล้วเขาชอบใส่เสื้ออะไรที่เป็นจิ้น

แซงมาปุ๊บก็เป็นคู่ซื้อซื้อยี่ห้อแบรนด์เนม
ก็ซื้อเป็นคู่หมดจนคนก็จิ้นยิ่งกว่าดูละครวายอีก
เหรอ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา

หน้าไม่ลอย
เอามามาเรื่องนี้หลายคนถามมาต้องให้พี่มดเล่า
เออก็แบบว่าขนาดฉันดูอะขนาดฉันดูแบบว่า ดูภาพเหรอ

จิ้นแบบกัญชัยอะ

เขาแอบจิ้นกันเนอะเธอรู้จักคำว่าจิ้นด้วยเหรอเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันแบบว่าใส่เสื้อเหมือนกันมีความใส่เสื้อเหมือนกันหรืออะไร
ปรากฏว่ามีข่าวไปปุ๊บตอนแรกเป็นอักษรย่อ
นี่ดูสิเห็นไหมซื้อแซงก็ซื้อสองตัวใส่เหมือนกันอะไรอย่างนี้

หนึ่งเป็นพระเอกคนหนึ่งเป็นน้องสาวเป็นน้องชายของของไฮโซเซนต์นึกออกป่ะน้องชาย

ล่าสุดเนี่ยคนใกล้ชิดของอินสารินออกมาเปิดเผยว่าสถานะของหนุ่มอินกับไฮโซไทยเห็นไหมล่ะ

ไฮโซไทยเนี่ยเป็นเพียงเพียงเพื่อนกันแล้วก็รู้จักกันมานานแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าแฮชแท็กไทยอินเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นคือคนมันจิ้นคนมันฟินกันไง
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปส่องในแฮชแท็กก็มีพบว่ามีแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ย
ไปขุดโมเมนต์เก่าของทั้งสองคนเนี่ยออกมาแชร์กันเพียบเลย
รวมไปถึงโมเมนต์น่ารักที่เคยบังเอิญเจอ
ทั้งคู่เดินไปช้อปปิ้งด้วยกันตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนี่ไง

นี่ไง
นี่เราคิดว่าความรักไม่ได้ปิดพันเรื่องเพศนะ
ถ้าคนสองคนแต่มันก็ดูน่ารักสมกันดีเนาะ
แล้วเชื่อป่ะว่าคนถ้าแบบว่าเหมือนดูละครวายอะไรอย่างนี้
คนไทยคนลาวคนพม่าเต็มคนจีน

เดี๋ยวเป็นข่าวกับนักลูกนักเมืองคนหนึ่งกิ๊กกักกัน
พอวันหนึ่งที่เขากลับมาง้อคืนดีก็ดีใจแล้วก็ happy วันนั้น
ก็คือดีกับลูกน้องทุกคนเลย ที่อันนั้นบันไดตรงนั้นตรง โอ้โห สังเกตมากอะ เนี่ยดูสิ ถ้าเปลี่ยนตัวละครเป็นแม่มดล่ะ อ๋อแบบไม่จิ้น
ยิ่งเป็นความรักยิ่งดีเสมอใช่ไหมครับพี่เมย์ จริง โอ้โห
ไม่รู้แหละฉันเคยหอมแก้มน้องเขาละเลย

เพราะว่าเขาเคยไปสัมภาษณ์ในสามแซ่บ
คุณแม่เจอน้องแล้ว เป็นเด็กของพี่ก้องปิยะใช่ไหมแบบอยู่สังกัดพี่ก้องปิยะป่ะ
น้องอินน้องอิน ใช่ป่ะหน้าตาน่ารักดีอะเออหน้าตาน่ารัก

แต่กลายเป็นแบบว่าคนแบบไปจิ้นกันมากจิ้นยิ่งกว่าดูละครอีกอะ
เมื่อวานคิดดูว่าแฮชแท็กทวิตเตอร์ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง

อันนี้ก็แรงนะน้องแต้วก็บอกว่าเรื่องของ น้องแต้วชาวเน็ตก็โอ้โห

หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาเรื่องของที่พี่แจ๊กกะรีน

จริงเรื่องก่อนอันนี้มาจากพี่อีกคนนึงนะคะ
พี่แจ๊กกะรีนก็เลยเอามาเหมือนขยายความเพิ่มเติมอะ
ว่าสามคนนี้มีอักษรย่อคืออะไรยังไงกันบ้าง

เลยให้ไปสืบด้วยว่ารวยระดับไหน

มีคอนโดหรูหราอยู่ที่ใจกลางทองหล่อ
ไม่ใช่มีแค่ห้องเดียวนะแต่มีหกห้อง
ตั้งแต่มีโควิดเนี่ยฮีบริจาคเยอะมาก
แล้วก็เปิดบริษัทร่วมกับตระกูลใบหยก
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์
เอาเป็นว่าตอนนี้คุณถนนยังโสดไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับแต้ว
เขาก็บอกว่างั้นก็สบายใจแล้ว

ชาวเน็ตท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
เมื่อก่อนเพื่อนในแก๊งก็พูดแบบนี้ว่าไม่เคยรู้จักกัน
สักพักก็เปิดตัวคบหากัน
อันนี้เขามาเขียนในคอมเมนต์นะคะ
แต้วก็คงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวก็เปิด
ทำให้หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับในโพสต์นี้เป็นจำนวนมากทีเดียว
มันต่างคนต่างความคิดพูดยากจริง

ใช่เขาว่าอย่างนั้นซึ่งไม่รู้
ซึ่งไม่รู้ว่ายังไงแต่ชาวเน็ตเขาบอกว่าเขาไม่จบเขา
เขาก็ประกาศชัดว่าคู่นี้สักพักเดี๋ยวก็เปิดตัว

ขอให้ทุกคนฟังข้อมูลใหม่จากคุณแม่

คุณแม่มดมีข้อมูลใหม่หมายถึงไม่ใช่ไฮโซอย่างนี้เหรอ

ล่ะ ก็ไม่เสมอไปถูกไหม ไม่รู้อะใช่ไหมล่ะ
ทำไมดาราจะไม่ดาราดาราด้วยกันไม่ได้บ้างเหรอทำไมจะต้องเป็นไฮโซวะ
ทำไมดาราได้ดาราด้วยกันไม่ได้
แสดงว่าอีกคนนึงที่มาวินคือดาราใช่ไหมคุณแม่
ฉันไม่รู้จักเขาอีบ้า คุณแม่นิดนึงคุณแม่อย่าเก็บความลับสิคะ
ฉันไม่รู้จักเขาอีบ้าฉันไม่รู้จักเขายังไงฉันไม่รู้จักเขาทั้ง

ไม่รู้จักเขาอีบ้า วันนี้

เขาก็ถามบอกว่าเดี๋ยวรถเมย์มาอ่านข่าว
เขาถามว่ามีข่าวแต้วบอกไม่รู้นะมาถึงเขามันมีข่าว

เห็นไหม ไม่รู้ ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้จักแต้ว เขาบอกให้หนูมาถามพี่
รู้จักแต่แบบเผินฉันไม่ได้ต้องไปถามอีตูม ไม่ รู้จัก

เท่ากับคุณแม่รู้จักคนที่กำลังจีบแต้วหรือเปล่า

แม่รู้จักด้วยเหรอ ก็อีกึ้งเหรออีกึ้งไม่ได้จีบ
พี่กึ้งไม่ใช่แล้วเมื่อวานเขาบอกมีพี่กึ้งคนนึง

ฉันรู้จักคนเดียวที่ เป็นข่าว ใช่ไหมล่ะ กล้องกล้องคะซูมคุณแม่มดค่ะ

สามคนที่ว่าที่พี่แจ๊กกะลีนพูดมาคือมี
ไม่รู้ฉันไม่ฉันไม่ได้สนิทกับแต้ว ไม่รู้ ไม่เข้าใจ
แม่มดให้ข้อมูลใหม่ไงอาจจะเป็นดาราหรือเปล่า
อ่านในคอมเมนต์เลยเขาบอกอาจจะเป็นดาราด้วยกันหรือเปล่า
อาจจะเป็นดาราหรือเปล่าดาราคนนั้นไม่น่ารักหรือเปล่า
ทำไมเรื่องอย่างนี้สาระกันจริงนะ

ถ้าเป็นรถเมย์เป็นใบเฟิร์นโอ้โหกูจะพูดเต็มที่เลย
ของพี่เมย์เขาชัดเจนแล้วเขาเป็นคนนอกวงการ
ใช่ไหมล่ะเราไม่ได้รู้จักกับเขาจะไปรู้ได้ไง
ก็จริงนะคุณแม่ ใช่ หนึ่งจักรวาลก็เกิด
หนูไปสืบไอจีคนนั้นก่อนว่าเขาเลิกกับแฟนของเขานอกวงการไปหรือยัง

นี่วันมันก็สืบไอจีคนไปทั่วเลยนะ

อะหนึ่งจักรวาลหรือว่านายจักรวาลเสาธงยุติธรรมเนี่ยนะคะ
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ชื่อดังแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทจักรวาลลักซูรี่
ซึ่งก็พร้อมกับทนายความส่วนตัวเนี่ยเดินทางไปแจ้งนะ
ความที่สพรัฐนาธิเบศนะหลังถูกอดีตนักดนตรีมือแซกโซโฟนของวง
ปลอมแปลงลายเซ็นค่ะเข้าไปทำธุรกรรมกับธนาคาร
เป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท โดยทางธนาคารนี้ได้ตรวจสอบกลับมา
ก็ทำให้รู้ว่าถูกปลอมแปลงเอกสาร
หนึ่งจักรวาลเขาก็เปิดเผยอย่างนี้นะคะว่ามีคนใกล้ชิดเนี่ยได้ปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ลายเซ็นของตน
จึงเดินทางเข้าไปแจ้งความฐานทำให้เกิดความเสียหาย
เพราะเกรงว่าจะทำให้คนอื่นอีกหลายคนได้รับความเสียหาย

อืม แล้วก็หากใครเนี่ยไม่มั่นใจนะในการที่จะรับงานหรือก็ให้ติดต่อสอบถามกลับมาที่บริษัทก่อนนะ
นะเพราะว่ามันเป็นงานของตนหรือเปล่า
เพราะว่าตนแล้วก็ภรรยาเนี่ยรับงานกันเองแค่สองคนไม่มีใครรับเลยนะ
เผื่อคนนี้เขาจะไปรับเลิฟอะไรนี้ไม่เกี่ยวกับบริษัทจักรวาลลักซูรี่ละ
ส่วนเรื่องนี้เนี่ยนะคะที่ตนรู้เนี่ยเพราะว่ามีคนโทรมาสอบถามนะฮะ
กับตนว่าเฮ้ยไม่ได้รับงานเอาไว้เหรองานนี้นี่นั่นนี่
จึงรู้ว่าถูกเอาชื่อไปแอบอ้าง
ตอนนี้ให้พนักงานสอบสวนทำงานไปก่อน
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ได้รับเรื่องเอาไว้แล้วเรียบร้อย
และหลังจากที่จะตรวจสอบเอกสารว่าผู้ที่ก่อเหตุไปแอบอ้างในพื้นที่ที่ไหนบ้าง
หลังจากนั้นก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเลยทีเดียว

ก็อาจจะแบบเป็นไปได้
คนใกล้ตัวนี่นี่แอบหน่อย
มีจดหมายส่งมาถึงหนูจากพี่ปลาฟีนาเล่

นี่ โอ้โหเดี๋ยวนะคะ โอ้โหตาย

พี่ปาฟินาเล่ค่ะมีความวิ้งวับมากทีเดียว

เขาบอกว่าจะต้องเอามิเตอร์ไปเทียบก่อนก็ดี

เปิ้ลบอกว่าจากหลักพันเหลือหลักสิบ
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังเออ
เรื่องค่าไฟลดลง ดีใจกับเยเปิ้ลด้วย
คือรัฐบาลเนี่ยนะฮะทำเอาแปลกใจ
เพื่อนเขาลดให้ก็ไปอยู่ดีไม่ว่าดีจะสารแหน่ออกมาพูดนะ
คือนางเอามาบอกว่านางอยู่คนเดียว
ใช้ไฟเท่าเดิมทำไมค่าไฟขึ้นมาหลายเท่า

เดือนนี้ลดจากหลักพันเหลือเท่าไหร่รู้ไหม หลักสิบพร้อมระบุว่า ดังถูกรางวัลที่ห้าค่าไฟฟ้าสามสิบเก้าบาทว่ะ เท่าไหร่คะได้เลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะมันลง ได้ขนาดนี้เลยนี่เหรอ

ดีใจแทนพี่น้องเปิ้ลกูยังไม่ได้รถอย่างนี้แทน

นั่นนั่นเปิ้ลบอกว่าเพราะอะไรรู้ไหม
ฟ้าเห็นเทวดาเห็น

เวลาคนหนึ่งแพงผู้คนที่ได้รับข่าวสารก็จะแพงไปด้วย
คราวนี้บินถูกจ้าถูกที่สุดในรอบสี่ทศวรรษของชีวิตเรา
ฝากแชร์ไปให้ทุกคนทุกบ้านแบบนี้ด้วย
ทุกจังหวัดทั่วประเทศให้มีเหลือกินเหลือเก็บกันนะครับ
อยากบอกว่าเราสามารถใช้พลังงานแบบนี้ได้
เนรมิตชีวิตในฝันหรือหยุดเชื้อโรคโควิดได้เช่นกัน

ค่าไฟสามสิบเก้าบาทมันทำอะไรอะเปิดพัดลมก็ไม่ได้แล้วมั้ง

เขาเพิ่งกลับมาประมาณช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเองป่ะคะพี่
มิเตอร์มันน่าจะยังต้องนับของเดือนพฤษภา
ซึ่งก็บอกว่านางบอกเราโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้น
ย่อมขยายผลเป็นกำลังใจกับทุกคนในการรับข่าวดี

งั้นเดี๋ยวรถเมย์ต้องรอเช็คค่าไฟปลายเดือนเลยนะ

เออมันมาแล้วเหรอเร็วเนอะ ไม่รู้ ยังงงไง

เขาบอกคู่นี้คนก็จิ้นกันมากทีเดียวนะคะ

คุณบอยเขาโพสต์ถึงคุณชิปปี้
เขาบอกว่าดีกว่าอยู่คนเดียวเลขสองดีกว่าหนึ่งนะจ๊ะ
คู่นี้เขาก็น่ารักนะมีโมจิหัวใจจุ๊บอะไรของเขานี่

บีโว่ไง หรือเพื่อน ชักเริ่มงงหมด

เป็นวันที่ทุกคนก็กรุณาดูแลตัวเอง

นะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี

หมดแล้วฮะแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หลังเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ